ตามข่าวกันต่อเรื่องของคลิปวีดีโอ

สำหรับผู้หญิงที่ต้องกลับบ้านดึก
รวมถึงต้องออกไปทำงานตอนที่คนอื่นเขานอนอยู่
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขากำลังกลับบ้านค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มีผู้ชายมาดักรอกลางทางขอมีเพศสัมพันธ์กับเธอ
ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยแล้วเธอรอดมาได้อย่างไร

กับหนูได้ไหม เดี๋ยวผมไปส่งที่ก็ได้ ไม่ต้อง เลิกตามหนูเถอะ ผมไม่ได้ตาม ไม่ได้ตาม
เฮ้ยไม่ต้อง พี่ตามแล้วพี่ตาม

คุณผู้ชม คือเป็นใครอยู่ในสภาพแบบนี้เออครับ
ก็กลัวดูสิเธอร้องไห้เลยนะคะ
คือตัวผู้หญิงเธอบอกว่าขอร้องนะ
ขอร้องแล้วตัวผู้ชายก็มาประชิดตัวแบบนี้
ใช่ค่ะนี่คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขณะที่เธอกำลังเดินกลับที่พักประมาณตีสี่นะคะ

แล้วก็เธอบอกว่ามาเจอชายแปลกหน้าเสื้อสีแดง

แต่ผู้ชายคนนั้นก็ยังตื้อแล้วก็บอกจะพาไปส่งบ้าน
เห็นไหมเธอเอามือมากันไว้ตลอดเลยนะ
แต่ผู้ชายก็ยังพยายามที่จะเดินเข้ามาประชิดตัว

ทั้งร้องไห้ทั้งขอร้องบอกว่าอย่าทำอะไรเธอ

ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุโชคดีเหลือเกินนะ
มีคนเห็นเหตุการณ์อยู่ชั้นบนของอาคาร
ก็เลยเปิดบ้านแล้วก็มาช่วยผู้หญิงคนนี้ไว้ได้
ผู้ชายเสื้อแดงคนนี้ก็หนีไป

คลิปวิดีโอนี้ผู้หญิงบอกว่าถ่ายจากมือถือของเธอเอง
ระหว่างทางเดินกลับบ้านมันตีสี่นะคะ

เพราะว่าทางตรงนั้นทั้งมืดแล้วก็เปลี่ยว
ดังนั้นฝากเตือนผู้หญิงให้ระมัดระวังตัว
หากต้องไปไหนมาไหนคนเดียวในเวลากลางคืนนะคะ
ทีนี้พอเห็นคลิปนี้เผยแพร่ในโลกโซเชียล

ก็ติดต่อแล้วก็ได้รับการเปิดเผยจาก
ลูกชายของพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็ได้เข้าช่วยชีวิตของผู้หญิงคนนี้
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าจุดที่เกิดไม่ใช่ประเทศไทยนะคุณผู้ชม
เป็นที่จังหวัดท่าขี้เหล็กที่ฝั่งพม่า
ตอนนั้นคุณแม่กำลังสังสรรค์อยู่กับเพื่อนชั้นบนบ้าน
แล้วก็ได้ยินเสียงร้องเลยเปิดบ้านลงมาดู
ก็เห็นผู้หญิงคนนี้เนี่ยแหละค่ะคนที่ถ่ายคลิปเนี่ย
เขาร้องไห้อยู่ก็เลยเรียกให้เข้ามาหลบในบ้านก่อน
จากนั้นเพื่อนร่วมงานของเธอก็ผ่านมาพอดีค่ะ

เพราะดีนะที่ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ว่าไม่เห็นหน้าคนร้ายเนี่ยนะคะ

เอาคลิปมาให้ดูเป็นอุทาหรณ์นะครับ